คุณผู้ชมคะเรื่องของสภาพอากาศค่ะแม้ว่าพายุโนรูเนี่ย
ตอนนี้มันจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็ตาม
หลายพื้นที่ประสบพบเจอกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ แล้วเราจะเอาคลิปนี้มาให้ผู้ชมดู
เป็นอุทาหรณ์ว่าเวลาเจอกระแสน้ำแรงๆอย่าฝ่าไปลองดูค่ะ
จับไว้ จับไว้เร็ว จับไว้ เฮ้ย จับไว้
คุณเห็นไหมคะ คือตอนแรกคนเสื้อฟ้าพยายามช่วย
แต่กระแสน้ำมันพัดแรงคือเสร็จแล้วคุณลุงอะคุณลุงเนี่ยเขาพย

พยายามจะเอาตัวเองขึ้นมาแต่น้ำมันแรงอะแล้วมันก็พัดตัวเขา
ลอยลอยอีกคนนึงก็พยายามดึงดึงอีกคนนึงตะโกนบอกเฮ้ย
คนที่ถ่ายคลิปก็มีเอาโยนเชือกมาโยนเชือกมาคุณเห็นไหมล้มแล้วนะ
ล้มแล้วคนเสื้อฟ้าพยายามดึงดึงอีกคนนึงโยนเชือกไม่ทันนะคุณ
แล้วเขาจมไปนะคะตรงนั้นโอ้โหคลิปนี้เนี่ยพอโพสต์ลงไปแล้วเนี่ย
น้ำไหลแรงคุณลุงจะข้ามไปทำไม คือในคลิปเขาไม่ได้เปิดเผยบอกนะคะ
ว่าคุณว่าที่เกิดเหตุมันอยู่ในพื้นที่ไหนบอกแต่เพียงว่าเป็นน้ำป่าที่ไหลหลากมา
คุณเห็นไหมคะลอยไปนู่นแล้วนะ หลายคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นห่วงว่าเฮ้ยเฮ้ย
แล้วตกลงลุงปลอดภัยไหม สรุปนะ คุณทัศนัยคุณผู้ชมคะ เออเป็นยังไงบ้างอะ อา
คุณลุงปลอดภัยนะคะเพราะตอนหลังมีคนพยายามตามไปช่วยลุงเอาไว้ได้
ดีที่ตอนในตอนจุดเกิดเหตุอะคุณที่มันเกิดเหตุเลยคนเขาอยู่แถวนั้นกันหลายคน
แล้วถ้าเกิดว่าคุณลุงอยู่ตรงนั้นคนเดียวคุณลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่น่าจะรอดนะ ก็อย่าไปฝ่าน้ำแบบนี้แล้วกันนะฮะ โอ้นะคะ